ว่าถึงอายุแล้วก็พูดถึงเรื่องของตัวเลขดีกว่า
หลายคนเนี่ยเขาก็แบบบอกถามขอกันมาเยอะมากเลยว่าอยากฝันเห็นตัวลงตัวเลข

แต่จะพาไปที่นี่ไปขอโชคขอลาบกัน
เพราะว่าที่นี่เนี่ยหลายคนเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
พาขึ้นเหนือไปเลยจังหวัดเชียงใหม่ไปที่วัดทุ่งขี้เสือนะคะ
หลายคนเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากจริงนะ
ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคุณผู้ชมนะ
ไปดูภาพบรรยากาศที่บริเวณศาลหลวงปู่สวง
บอกเลยว่าช่วงนี้นี่ที่นี่เขาแน่นมากแน่นไปด้วยบรรดานนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบที่เห็นนี่แหละ
ชาวบ้านเนี่ยก็จะพากันนำดอกไม้ทูบเทียนแห่กันมากราบไหว้ขอพรที่บริเวณเนี่ยค่ะศาลหลวงปู่สวงนะคะ
มากันเพียบเลยหลังจากที่มีข่าวเนี่ยแพร่สะพัดออกไปว่ามีคนมาขอพรแล้วกลับไปเสี่ยงโชค
แล้วยังไงรู้ไหมได้โชคได้ลาบติดต่อกันมาหลายงวด
เขาเชื่อแบบนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม ศาลหลวง ปู่สวงแห่งเนี้ย เขาร่ำลือว่านี่คือเทวดา เดินดิน มาบันดาลให้โชคกับน้องใบตอง ยัง ไง ค่ะ อื ม
คิดดูสิก็ได้เป็นรางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคุณนะ
หลังจากกราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงกันเสร็จสิ้นแล้วบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเขาพากันมานั่งคุณ

นั่งที่หน้ากระถางทูบนี่แหละ
จริงแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่านะเขาจะมานั่งดูเศษขี้เท่าในกระถางทูบกัน

นั่นน่ะสิดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันฟังดูมันเหมือนอาจจะเป็นไปไม่ได้นะ

คือนักข่าวเราไปถามชาวบ้านเขามาแบบนั้นจริง
เพราะว่ามีคนการันตีด้วยบอกว่าเขาเห็นจริงนะคุณนี่ที่เขาชี้ทำไม้ทำมือเนี่ย
เขาเห็นตัวเลขจากกระถางทูบนี้จริง

เห็นตัวเลขเต็มไปหมดเลย

ทูบเนี่ยเต็มเลยไม่รู้เหมือนกันว่าดูยังไงแต่เขากระซิบมานะ

กระซิบมาทำไมถือกลับด้านอย่างนี้ล่ะคุณป้าค่ะ
โธ่เอ้ย

คุณป้าค่ะ
เอา น้องใบตองฝากเตือนคุณผู้ชมหน่อย ขอพร
ฝากเตือนคุณผู้ชมแล้วกันนะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มันก็สุดแล้วแต่สายตาใครสายตามัน

แต่ถ้าใครส่องมาแล้วเห็นอะไร
ส่งไลน์มาบอกดิฉันด้วยนะคะ

แต่ว่าเขาก็กระซิบมาบอกนะ

บางคนเขาเห็นนะสองตัว

นี่ไงคุณที่ได้พูดแบบเป็นรับลมคมใน

แล้วคุณผู้ชมเขาก็นั่งอกหักอยู่หน้าจอ
ใช่เพราะว่าอกหักรักคุด

ฉันก็เห็นว่ามันก็ยังไม่ตรงอยู่ดีไง

เออ เพราะฉะนั้นบอกเถอะถ้ารู้ก็บอก
ดิฉันก็รู้มาจากเขาอีกทีนึงไง
เพราะเขากระซิบเห็นสองตัว
เหมือนเหมือนเลขหกกับเลขอะไรไม่รู้เลขสี่หรือเลขหนึ่งก็ไม่

เขาฟังมานะไม่ใช่บอกเอง